ข่าวการเมืองช่วงนี้ไปดูที่บรรยากาศของการล่ารายชื่อของประชาชนนะครับ
เพื่อร่วมกันถอดถอนกรกตจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
เพื่อร่วมกันลงชื่อสนับสนุนแคมเปญล่ามรายชื่อถอดถอนกรกตนะครับ
ล่าสุดนั้นมีมากกว่า แปดแสน รายชื่อแล้วจากที่ตั้งเป้าไว้สักประมาณ หนึ่ง ล้านรายชื่อด้วยกันนะครับ
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็มีการตั้งโต๊ะเหมือนกัน
ร่วมกันล่ารายชื่อถอดถอนกรกต อยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญนะครับ
ก็มีประชาชนที่เดินไปเดินมาซื้อข้าวซื้อของ
ก็ไปร่วมกันลงนามด้วย
นะครับนายศรีสุวรรณก็บอกนะฮะว่ากรกตทำงานด้วยความไม่รอบครอบ
ทำให้การเลือกตั้งเกิดปัญหา
ซึ่งรวบรวมมาได้ทั้งหมดเก้าประเด็นด้วยกัน
เช่นการวินิจฉัยให้บัตรเลือกตั้ง
นอกราชอาณาจักรของนิวซีแลนด์นั้นไม่สามารถนับคะแนนได้
ก็ถือว่าขัดต่อหลักประชาธิปไตยที่สุด
แล้วก็จำนวนของผู้ใช้สิทธิ์ยังไม่ตรงกันกับยอดของบัตร
ที่บอกว่าเป็นบัตรขยงเขย่งอะไรกันไปเนี่ยนะฮะ
โดยจะนำรายชื่อไปยื่นให้ปปชสัปดาห์หน้า
เพื่อพิจารณาถอดถอน
พร้อมเห็นว่าการล่ารายชื่อนั้นไม่ได้สร้างความวุ่นวายตามที่คอสชระบุ
เพราะว่าการชุมนุมนั้นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับ

มีกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
นำโดยนายศิรวิทย์เสรีที่วัดนายอานนท์นำพา
เขาจัดกิจกรรมล่ารายชื่อเพื่อปลดกกตทั้งเจ็ดคนนะคะ

ว่ามีหลายพฤติกรรมที่สร้างความเคลือบแคลงสงสัย
ทำให้เหมือนกับการทำงานของกรกตดูเหมือนว่าด้อยประสิทธิภาพ
ก็เลยเรียกร้องให้กรกตแสดงออก
ว่าไม่ได้ถูกครอบงำจากคอสช.
โดยการเปิดเผยข้อมูลการเลือกตั้งรายหน่วย
ที่ไม่ถูกปรับแต่งตัวเลขเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายไหน
อยากให้ประชาชนได้รับรู้นะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมคะ
จนเป็นข้ออ้างให้คอสชอยู่ต่อนะ
แต่หวังว่าอยากจะให้กรกตแก้ไข
ไม่ตกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนกรกตเองตอนนี้ก็มีการเผยแพร่เอกสารชี้แจง

อย่างเช่นประเด็นที่มีการไปพบรถขนบัตรเลือกตั้ง
เพื่อไปทำลายบริเวณแยกบางปลาที่สมุทรสาครเนี่ย
เบื้องต้นก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นกรณีที่

มีการขนบัตรเลือกตั้งที่นับคะแนนแล้ว

พร้อมกับวัสดุต่างเพื่อนำไปเก็บรักษาไว้
ที่กรกตประจำเขตเลือกตั้งต่าง
ซึ่งข้อมูลก็มีการถูกแชร์ออกไปต่างนานานะครับ
ก็เลยมีการขอให้ประชาชนระวังเรื่องของการ
แพร่หรือว่าไปแชร์ข้อมูลข่าวสารเพราะว่า
อาจจะเข้าข่ายผิดพรบคอมแล้วก็อาจจะถูกฟ้องร้อง
ดำเนินคดีกับผู้โพสต์แล้วก็ผู้แชร์ได้นะครับ